คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการตั้งพักการเมืองกันหน่อย
วันนี้มีกลุ่มการเมืองสนใจเข้าไปฟังเรื่องของการจะตั้งพักการเมืองจากกรกตเยอะทีเดียว
กรกตเขาจัดงานขึ้นมาแต่ว่าที่มันเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม
คือภรรยาของบิ๊กจอร์ดครับ

คือประกาศตัวจะตั้งพักการเมืองแข่งด้วย

จำได้ใช่ไหมคะหัวหน้าการปฏิวัติครั้งก่อน
ประธานรอสชนั่นเองนะฮะ
มาดูเรื่องนี้คุณผู้ชมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตเนี่ย

ประชุมชี้แจงในทางการดำเนินกิจการพักการเมืองให้กับกลุ่มการเมืองที่สนใจตั้งพักการเมืองใหม่

โดยมีกลุ่มนักการเมืองที่สนใจไปรับฟังในทางครั้งนี้ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ กลุ่ม

ที่กลุ่มเพื่อชาติไทย
นำโดยนางอำภาพันธ์ธเนศเดชสุนทรหนึ่งในภรรยาของพลเอกสุนทรคงสมพงศ์หรือบิ๊กจ๊อด
อดีตประธานคณะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือรอสช.
โอ้ลงเองเลยนะ
แล้วก็นางอำภาพันธ์บอกว่าวัตถุประสงค์ของการตั้งพัก
อยากเชื่อมแนวคิดของกลุ่มคนที่ปฏิวัติกับฝ่ายการเมืองให้ประสาน
ให้สองฝ่ายนี้เข้ากันเพื่อยุติความขัดแย้ง
ต้องดูแนวทางที่ว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ครับ

นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกลุ่มไทยศรีวิไล
นำโดยนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
แล้วก็นายนัชพลสุพัฒนะ
คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ต้องต้องบอกฉายาอ่ามาพิษบูอันนี้คุ้นนะ
บอกแบบนี้บอกว่าที่ผ่านมาก็สังเกตนะคะสังเกต
ทางการเมืองมาร่วมสิบปีแล้วล่ะ
วันนี้ก็เลยอยากเข้าสู่ระบบคือระบบการเมืองของไทย
แล้วก็คิดว่าเป็นคนรุ่นใหม่อยากมารับช่วงต่อจากรัฐบาลคอสช.

ก็จะส่งผู้สมัครที่เป็นคนรุ่นใหม่ลงสมัครครบทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
ส่วนผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีพักก็ไม่ได้ต่อต้านนายกรัฐมนตรีคนนอกนะ
ถ้าถึงเวลานั้นพลเอกประยุทธ์ได้รับการเสนอชื่อ
แล้วก็ประชาชนก็ยังคงให้การสนับสนุนพัก
พักก็พร้อมที่จะสนับสนุน
แต่ถ้าหากประชาชนไม่ยอมรับพลเอกประยุทธ์
ก็ควรที่จะเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ไปทำหน้าที่แทน

การประชุมกลุ่มการเมืองต่างได้เรียกร้องให้กรกต.
เป็นผู้ประสานงานกับคอสช.

สามารถประชุมคณะกรรมการบริหารพักครั้งแรกได้
แทนที่จะให้แต่ละพักทำเรื่องขออนุญาต
ซึ่งกรกตยืนยันไปว่าการดำเนินการต่าง
ก็ต้องเป็นไปตามกฎกติกาแล้วค่ะ